เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังนะครับเชื่อว่าคนไทยยังไม่ลืมฮะผมเชื่อว่าทุกท่านยังไม่ลืมเราติดตาม
เรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมมาต่อเนื่องยาวนานนะครับอาจจะมีเว้นช่วงระยะไปบ้างนะฮะแต่ถ้านับตั้งแต่วันเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์วันนี้เนี่ยเจ็ดเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงในส่วนของคดีอาญาตอนนี้อัยการสั่งฟ้องผู้ต้องหาหกคนสู่ชั้นศาลศาลรับฟ้องนะฮะเป็นจำเลยแล้วนะครับ ห้าคนบนเรือที่ไปกับคุณแตงโมในวันนั้นเพื่อน

ว่าตกลงแล้วคุณแตงโมเป็นอะไร ถึงเสียชีวิตอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม แต่พอวันนั้นมีภาพของการไปคุยเรื่องตัวเงินเงินเยียวยาต่างๆสังคมก็มีคำถามเพิ่มมาอีกว่าเอ๊ะตกลงแล้วคุณแม่ไม่ติดใจแล้วเหรอ หรือคุณแม่ทำไม ไปยอมรับเงินเพียงจำนวนเท่านี้เงินสดสองล้านเงินดูแลรายเดือนอีกยี่สิบปีเดือนละ สามหมื่น รวมเป็นเก้าล้านสอง ท่านผู้ชมครับวันนี้ คุณแม่ของคุณแตงโมคุณแม่
พนิดาอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิคุณแม่ไม่ได้ออกรายการทอล์กที่ไหนมานานแล้ววันนี้จะมาคุยสดสดมาเปิดใจกันที่นี่พร้อมกับที่ปรึกษาด้านกฎหมายของคุณแม่ในปัจจุบันด้วยคุณแม่พนิดาและคุณชัยวัดโลมากุลนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ฮะสวัสดีพี่ชายวัดครับสวัสดีครับคุณแม่ขอบคุณมากมากที่มาพูดคุยกันนะฮะก่อนอื่นต้อง
ถามกันก่อนคุณแม่ผ่านมาเจ็ดเดือน คดีของลูกสาวคดีคุณแตงโมเนี่ยเจ็ดเดือนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นี่คุณแม่ ความรู้สึก หรือว่าจิตใจต่างๆตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ถ้าความรู้สึกกับลูกอะนะคะกับน้องโมเนี่ยก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมอะ

คิดถึงลูกเหมือนเดิมเพราะเพราะว่าตอนจากกันเนี่ยเราไม่ได้เจอกันเลย

เขาไปทางคุณแม่ไปทางเราไม่รู้ว่าลูกไปตรงไหนเลย ใช่ไหมคะ

วันที่เกิดเหตุ อืมเราเราจากกันแบบไม่ได้ ไม่เห็นกันเลยอะ หายไปลูกหาย เหมือนลูกหายอะ อืม

ลูกหายไปไหนอะ แล้วคุณแม่ก็ วันที่ไปที่ท่าน้ำเนี่ย เอ้ยลูก ลูกเราหายลูกเราหายไปได้ยังไง
แล้วคุณแม่ก็มีอาการเหมือนเหมือนช็อกอะนะคะคุณแม่ก็ไปทุบคนที่ไปเป็นเพื่อนเนี่ยทุบเขาใหญ่เลย ทุบทุบทุบทุบคือมันทั้งโกรธทั้งโมโห

ทุบทุบเขาช็อกเขาใหญ่เลย

ก็ ยังคิดถึงลูกทุกวัน คิดถึงทุกวัน เพราะเราไม่ได้เจอกับเขาเลย คุณแม่อยากเจอลูก อยากเจอลูกมากๆเลย
ครับ คือวันนี้ถ้าจะต้องสอบถามอะไรกันอะไรที่กระทบกระเทือนสะเทือนจิตใจผมขออนุญาตขอขออภัยไว้ล่วง หน้านะคุณแม่นะ นะครับ คงจะ ต้องเรียนถามกัน นะคงจะต้องเรียนถามกันเพราะว่าคือ สังคมเองหรือว่า อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ก็ ขอ ขออภัยนิดหน่อย อาจจะ มีร้อง น้ำตานิดหน่อย

ข่าวสารเรื่องคดีคุณแตงโมมาต่อเนื่องยาวนานแล้วอยากให้คุณแตงโมได้รับความยุติธรรมทางคดี

ก่อนก่อนยี่สิบสี่กันยายน คือคดีอาญาขึ้นสู่ชั้นศาลแล้ว อ่ายี่สิบเอ็ดกันยายน ยี่สิบเอ็ด
อภัยนะ คดีอาญาขึ้นสู่ชั้นศาลแล้วซึ่งยังไม่ได้มีผลอะไรออกมาอยู่ในระหว่างการ
ดำเนินคดีการสืบสวนการไต่สวนต่างในชั้นศาล แต่ทางเยียวยาวันนั้นน่ะ ไปยังไงมายังไงแม่ถึงได้ไปคุยกันแล้วก็ตกลงมาที่ตัวเลขตรงนั้น
ขออนุญาตให้คุณชัยวัฒน์ตอบได้ไหมคะมันมีรายละเอียดของเรื่องนี้เนี่ย
มันต้องใช้ต้องต้องพูดให้ฟังต้องเล่าให้ฟัง
คุณชัยวัดตอนนี้เป็นที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายของคุณแม่

คือถ้าไล่มาเนี่ย คุณแม่มีตั้งแต่เริ่มต้นคดีเลยนะ
ทนายกิจสนะ มาทนาย เดชา
มี คุณเต้มงคลกฤษกับคุณอัจฉริยะเข้ามามีทีมทนายความ

ล่าสุดคือคุณชัยวัด

ผู้รับมอบอำนาจแล้วก็ที่ปรึกษากฎหมายครับ

ผมจำเป็นต้องมาเติมแต่งต้องมาเติมให้ตรงนี้
ให้เรียบร้อยให้ได้บรรลุวัตถุประสงค์
แล้ววันนั้นยังไงทำไมถึงได้คุยเรื่องเงินเยียวยา
การชดใช้เยียวยาค่าเสียหายตรงตรงในวันนั้นกัน
คืออย่างนี้ครับท่านผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องแล้วก็สื่อมวลชนนะครับ
ประชาชนทางบ้านได้รับทราบว่า
คดีนี้มันมีการเจรจากันมานานนะครับ

ก็กลับที่คุณแม่ได้เล่าให้ฟังว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่ง
ครั้งสุดท้ายก็คือ ครั้งที่ห้านะครับ

ใช่ครับมีเจรจากันมาเรื่อย

เรื่อยครับเจรจาเรื่องเยียวยาเรื่องค่าเสียหายตามประวิ
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่ง
คือเป็นสิทธิของคุณแม่ที่จะต้องได้รับ
ที่เจรจามาห้าครั้งเนี่ยคุณแม่เจรจากับใครฮะ
คุณปอ กับคุณปอคุณปอและคุณเบิร์ต
ก็คือครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับก็มีเอ่อ
คุณแม่ก็เป็นคนขออนุญาตคุณแม่อธิบายครั้งสุดท้ายดีกว่าเรื่องเรื่องยี่สิบล้านครับ

ที่ได้เจอกับคุณปอนและคุณเบิร์ตใช่ไหมค่ะ
ครั้งสุดท้ายนี่คือในศาลหรือว่าก่อนที่จะไปขึ้นศาล

ก่อนขึ้นศาลเป็นยังไงคุณแม่ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือคุณแม่ก็มีทีมทนายของก็เป็นท่านชนบทนะคะ แล้วก็ลูกทีมสี่คน
เราก็นัดคุณปอคุณเบิร์ตไปทานข้าวกัน
ก็จะไปคุยเรื่องนี้เรื่องเงินเยียวยาของคุณแม่นี่แหละ
พอดี มีท่านหัวหน้าทีม ของ ทนาย น้องๆเนี่ยคุณแม่รักทุกคนเลย
เพราะเขาน่ารักทุกคนแต่ท่านหัวหน้าเนี่ย มีคำสั่งว่า
ถ้าไม่ได้ยี่สิบล้านไม่ต้องกลับมา
หมายถึงสั่งสั่งที่ใครสั่ง สั่งลูกน้องทีมทนายของเขา สั่งลูกน้อง

บอกถ้าไม่ได้ยี่สิบล้านที่ไปคุยกับคุณปอคุณเบิร์ต

นัดทานข้าวกันอ่าถ้าไม่ได้ยี่สิบล้านไม่ต้องกลับมาอืม

ก็ ปอทานข้าวไม่ลง

ทุกคนทานข้าวไม่ลงเบิร์ตก็ทานข้าวไม่ลง
เพราะว่ามีทนายของคุณแม่แล้วก็ทนายของทางด้านปอด้วย
ครับค่ะเขาก็นั่งฟังอยู่ด้วยไงอืม
วันนั้นใครเป็นคนที่เอ่ยข้อเสนอเป็นเป็นทนายหรือว่าเป็นคุณแม่บอก
ท่านชนบทเสนอมาตั้งแต่ก่อนจะออกจากออฟฟิศแล้วค่ะ
แล้วที่พูดกับเขาอะเป็นคนคุณแม่พูดเองหรือว่าทนายบอกว่าอ่า

แล้ววงวงวันนั้นก็ยังไงฮะ

ก็ฝืดทานข้าวไม่ลง

ยากาศไม่ดีครับบรรยากาศไม่ราบลื่น
แต่ว่าตอนนั้นแม่ก็เคยบอกว่าแม่เองก็อยากจะได้ตัวเลขที่

แม่บอกว่าน้องโมมีรายได้ปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านด้วยซ้ำ

เขาเรียกไปยี่สิบล้านแล้ว

อาจจะกระทันหันสำหรับเขาอะนะ

อาจจะกระทันหันเขายังไม่ทันตั้งตัว

เคยเชื่อไหมอยู่กันมาเป็น
ลูกแม่กันเนี่ยหกเดือนนะเดือนนี้เดือนที่เจ็ด
ลูกแม่หมายถึงปอ กับคุณเบิร์ต ปอเบิร์ต แล้วคุณแม่เป็นแม่

เราก็ติดต่อคุยกันมาตลอดตามภาษาแม่ลูก
แต่ไม่เคยคุยเรื่องเงินสักนิดเดียว

แล้วก็มีทนายที่ยื่นข้อเสนออีกยี่สิบล้าน
ที่หัวหน้าท่านสั่งมา

กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ ครับ
เรื่องนี้ความจริงต้องเปิดเผยนะครับ
ในด้าน
ของความคิดเห็นหรือในการ ภาพที่สะท้อนกลับมาหาคุณแม่เนี่ยก็เป็นภาพที่
ท่านท่านผู้ชมก็ได้รับ เห็นอยู่ทุกวันนะครับว่าเป็นภาพที่ว่าคุณแม่เนี่ย ได้รับ
แค่ เก้าจุดสอง ล้านเนี่ยเพียงพอแล้วเหรอแล้วก็เป็นการผ่อนชำระสองร้อยสี่สิบเดือนเป็น
ระยะยาวยี่สิบปี อันนั้นคือผลวันที่ไปเจอกันที่ศาล อ่าใช่ใช่ก็ตรงนี้แหละครับคือเป็น
มันช่วงรอยต่อยังไงคุณคุณชัยวัฒน์ถึงได้เข้ามาตรงนั้น ตรงนี้ผมก็ได้รับความไว้วางใจจาก
เพื่อนของคุณแม่เพื่อนสนิทนะครับ ที่ได้รับความไว้วางใจเข้ามาดูดีเขาดูดู
ดูเรื่องนี้นะ อ๋อพอพอคุยครั้งที่หกแล้ววงแตก ก็เลยมีเพื่อนคุณแม่ แนะนำคุณ ครับ
ชัยวัดเข้ามา อ่าก็คือผมเนี่ยได้รับการแนะนำมาตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วครับ ผม อืม
ก็ดูดูสถานการณ์แล้วก็ดูความเป็นไปได้ในการเจรจาต่อรองแล้วก็การ
ประนีประนอมนะฮะ ผมเป็นเจ้าของสำนักงานกฎหมายอยู่ที่ภาคตะวันออกดูแล
ทรัพย์สินให้ต่างชาติมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมย่อมมี
ประสบการณ์แล้วก็ย่อมมีวิธีการทำงานที่ที่ที่ต้อง แตกฉานที่ต้องซับซ้อนนะฮะ
เราต้องถามความเห็นของคุณแม่หรือว่าเจตนาของคุณแม่จริงเนี่ยต้องการที่
จะ ลงโทษจำเลยทั้งหกหรือไม่ถ้าหากเขากระทำผิดนะฮะ คือพอคุณคุณ
ชัยวัดได้รู้จักคุณแม่ได้เข้ามาเนี่ยก็เลยมาถามคุณแม่ก่อนใช่ครับว่าเจตนา
ของของคดีคุณแตงโมเนี่ย ลูกสาวเนี่ยคือต้องการอะไร อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องการเงินต้องการ
ที่จะลงโทษจำเลยหรือต้องการที่จะประนีประนอมเราต้องสอบข้อเท็จจริงตรง
นั้นให้ได้ก่อนแล้วเราถึงจะลงทำงานคุณแม่ว่าไงครับท่าน คุณแม่ก็
สำรวจตรวจสอบข่าวนะคะทั้งในคลิปในหลายอะไรเยอะแยะไปหมดละ ครับ

ข้อคิดอยู่ข้อหนึ่งว่าคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
แอบไปฟ้องคนในเรือ เอาเอกสารคุณแม่แอบเอาเอกสารคุณแม่เนี่ยไปฟ้อง
คนในเรือ มาตรา สองแปดศูนย์ สองแปดเก้า สองเก้าศูนย์ อะไรเนี่ยนะคะ ซึ่งมันหนัก คือจำคุก
ยาว เจตนาฆ่าแล้วก็จำคุกยาวเป็นยี่สิบปี อันนั้นคือข้อหาเจตนาฆ่า

แล้วคุณแม่ก็มานั่งพิจารณาเองว่า มันไม่ได้นะมันเกินเหตุแล้ว เพราะว่า
คุณแม่ก็พอจะทราบว่าเหตุหลักฐานเรื่องน้องโมเนี่ยที่หล่นลงไปในน้ำ
เนี่ยมันยังไม่มีเลย
หลักฐานยังหาไม่เจอเลยสักอย่างเดียวเพราะผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนรับปากว่าจะ
เอาหลักฐานมาอืมนะแล้วก็เป็นคนไปแจ้งอีก ไปแจ้งเขาเนี่ย คุณแม่ก็ดูแล้วเอ๊ะมัน มันมันไม่

จำเลยค่ะก็คือห้าคนทั้งทั้งห้าคน ทั้งห้าคนเลยหกคนเลยค่ะ

ต้องการไม่ประสงค์ให้เขาโดนลงโทษขนาดนี้มันมากไป
ลูกเมียเขาก็มีแล้วแล้วลูกเราเนี่ย มันก็เสียไปแล้ว
แล้วลูกเราก็อาจจะ อยู่ใน อยู่ในเรือด้วยกันถูกไหมคะ
ประมาทตกตกอะไรท้ายเรือ

ปัสสาวะอะไรไปปัสสาวะท้ายเรือเกาะขาแซนเนี่ย

ตัวคุณแม่เองได้สืบแล้วด้วยคุยกับทุกคน
คุณแม่มองว่าข้อหาเจตนาฆ่าเนี่ยอันนี้แรงไป
แรงไปแล้วมันยาก
เราจะไปเจอหลักฐาน
แล้วคุณแม่มองว่าบนเรือที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อาจจะเป็นลูกเราก็ประมาทด้วยอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้นด้วย
เพราะเขาก็ดื่มสุรากันอืมอืมทั้งเรือ
ก็เลยเป็นห่วงว่าเขาก็คือจำเลยเนี่ย
ถ้าเกิดต้องไปติดคุกในข้อหาเจตนาฆ่าเนี่ย

ใช่ใช่มันมันแรงไปที่เขาจะต้องไปติดคุก
เพื่อลูกเราหรือเพื่อคุณแม่ยี่สิบปี
แล้วได้อะไรคุณแม่ได้อะไร
ได้สภาพจิตใจที่แย่มากที่เอาคนไปขังคุกไว้ยี่สิบปี

ไม่อยากหาอะไรให้กับแตงโมว่าตกลงแล้ว
คุณแม่หาเอง อยากหาหาเองค่ะ
คุณแม่อัดคลิปไว้ทุกคืนเลย

ไม่ยอมนอนไปดูโทรศัพท์คุณแม่เต็มไปด้วยคลิปน้องโม
มีทั้งจากบังแจ๊กทั้งอะไรเยอะแยะ
เอาเป็นว่าวันนั้นก็เลยบอกกับทางคุณชัยวัด ครับ

ไม่เจตนาจะเอาถึงขั้นติดคุก ใช่ครับ

หลังจากนั้นก็เลยไปคุยไปเจรจากันเรื่องเงินเยียวยา
ผมก็ต้องมีวิธีการที่จะทำให้เกิดการเจรจา

เพราะหลายคนบอกว่าโอ้โหทำไม
ทำไมรับ แค่เก้าล้านสองเงินยอดรวมนะ

แล้ว ทางอาญาจะเป็นยังไงต่อ
เกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมความยุติธรรมจะทวงคืนได้ยังไง

กับคุณแม่ของคุณแตงโมคุณแม่พนิดานะฮะ

คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าความจริงคุยเรื่องของเงินเยียวยา
ชดใช้ความเสียหายต่างในคดีเนี่ย

คุณชัยวัดก็ได้เข้ามาช่วยตรงนี้
เพราะว่ามีการคุยกันที่ตัวเลขยี่สิบล้าน
แล้วทางคุณปอวันนั้นกินข้าวไม่ลงไปเลย

ตกลงเจตนาของ คดีที่แท้จริงเนี่ยคือต้องการอะไร

ข้อหาเจตนาฆ่าเนี่ยมันแรงเกินไปครับ
ถ้าเป็นข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อันนี้คุณแม่โอเคใช่ไหมใช่ใช่
แล้วไปยังไงมายังไงถึงเป็นตัวเลขเก้าล้านสองแล้วคุณแม่
ที่ไปคุยกันเมื่อยี่สิบยี่สิบเอ็ดกันยายน
คุณปอปณิพัฒน์กับคุณโรเบิร์ตนะ
คุณแม่ก็ถือว่าให้อภัยกับบุคคลอื่นแล้วก็ให้
ปล่อยวางนะฮะไม่มีความทุกข์ละ

ว่าเพราะฉะนั้นให้คุณชัยวัฒน์เนี่ย
ดำเนินกระบวนการต่างได้ทันทีเลย
ผมก็มีการเจรจากับทางคุณปอตนุพัฒน์

ในวันแรกที่คุยเนี่ยบรรยากาศเป็นไปด้วยดี

เราก็นำความเจตนาของคุณแม่ไปบอกกับน้อง
น้องปอนะฮะก็คือคุณตนุพัฒน์จำเลยที่หนึ่งอันนี้ฮะ
ตอนนี้ก็เหมือนว่าเป็นแม่เป็นลูกกันมาก่อนแล้ว
เพราะฉะนั้นเจตนาที่จะไม่ต้องการให้จำเลยได้รับโทษ
ในเรื่องของการจับกลุ่มคุมขังหรือต้องโทษนะฮะ
เราก็บอกว่าในทางที่จะเป็นไปได้ก็คือ
เราต้อง ให้คุณแม่ลดตัวเลขลงมา

เพราะฉะนั้นก็ถึงได้มาตัวเลขที่ เก้าจุดสอง ล้าน
และมีการ ชำระ เพิ่มเติมอีกสองร้อยสี่สิบเดือนนะฮะ
แต่ในแง่ในแง่ของทางทำสัญญานี้ปรณีประนอมยอมความนะ

สารท่านก็ยังไม่ไม่มีคำพิพากษาตามยอม

แต่ทีนี้ไอ้การลดตัวเลขลงมาเนี่ย

แล้วเหตุผลของการลดตัวเลขลงมามันคือเพื่อเพื่ออะไร
ก็เพื่อที่จะให้ทางคุณปฏิพัฒน์มีกำลังที่จะจ่าย

แล้วก็ทางคุณแม่พอใจ
เราต้องเราต้องถามความประสงค์ว่าคุณแม่พอใจไหม

เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่พอใจก็ไม่คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะ

เมื่อเมื่อเราสามารถเจรจาตกลงเกี่ยวกับการเยียวยากันได้เนี่ย
ระหว่างผู้เสียหายกับทางจำเลยเนี่ย

ไปเป็นไปเป็นสิ่งที่ที่ใช้ประกอบการพิจารณาในชั้นศาล
จากติดคุกก็อาจจะไม่ติดคุกแบบนี้

คุณแม่บอกตั้งแต่แรกว่าคือให้อภัยกับ

ก็คือจากที่น้อง พัชรธิดา

ได้มีการอุปการะคุณแม่มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ตลอดเวลา

ครับเพราะฉะนั้นเงินเก้าจุดสองล้านเนี่ยไม่ใช่ที่ยอดนี้นะครับ

แล้วก็ในการเจรจารอบนอกเนี่ย ทางคุณปอกับคุณโรเบิร์ตแล้วก็จำเลยทั้งหกคน
เอาเก้าล้านสองตรงนี้ก่อนคุณแม่ ครับ
ก็คือเป็นเงินสดเท่าไหร่นะ สองล้าน

รวมแล้ว ตรงนี้เป็นชงเป็นเช็คเข้าบัญชีเรียบร้อย

ทุกวันที่หนึ่งของเดือนใช่เป็นเวลายี่สิบปีใช่
คนก็บอกกันแหมแม่แม่ทำไมไม่รับเป็นก้อนไปเลยยี่สิบปีเกิด
ขอขออนุญาตนะแม่นะบางคนบอกเกิดมีอะไรขึ้นมาแล้วไม่ได้รับ
รับไม่ถึงทำยังไงไม่ตกแก่ทายาทอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ย
คุณแม่ทำไมถึงตัดสินใจยอมรับตรงนี้ว่าเอาเอาเป็นลักษณะแบบเนี้ย
คือปอเนี่ยนะคะคุณคุณตนุพัฒน์เนี่ย เราเราคุยกันตลอดนะ ทางโทรศัพท์ ครับ
แม้แต่ การจ่ายเงินเนี่ย ก็จ่ายต่อหน้าศาลนะคะ
ก้อนนี้ที่รับมาเก้าล้านเนี่ยทำกันต่อหน้าศาลนะ

คิดว่าเหตุการณ์มันจะเกิดปัจจุบันทันด่วนแบบนั้นเป็นการแสดงเจตนา
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มีการ คุณชัยวัฒน์เนี่ยก็ได้มีเอกสารให้คุณปอเซ็นว่า
ถ้าในอนาคต คุณแม่อยากได้อะไร คุณแม่อยากทำอะไรธุรกิจ อะไรอย่างนี้ให้บอกเลย

ถ้ามีการร้องขอ ไม่ได้ไม่ได้รวมยอดเงิน เก้าจุดสอง ล้าน นอกจาก นอกจากตรงนี้
คุณแม่อยากได้อะไรเพิ่มเติมอีกขอให้บอกปอ
ขอให้บอกปอได้ทุกเรื่องลง

เป็นลายเซ็นอย่างนี้เลย ใช่ค่ะใช่ใช่

อย่างเช่นคือเป็นแม่คุณแม่อยากได้รถใหม่

บอกแล้วเหรอ จริงเหรอ จริง

เล็กน้อย เล็กน้อยอะ ครับ
เพราะรถมันราคาไม่มากค่ะแต่คุณแม่อยากเปลี่ยนรถใหม่

โตโยต้ารุ่นรุ่นที่น้องน้องบอม

รุ่นล่าสุดที่ เล็งเล็งค่ะเล็งมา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

คุณแม่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแซนมีของขวัญให้คุณแม่
เราก็เอ๊ะทำไมต้องมีของขวัญอะไรเหรอครับแม่ก็แปลกใจไง
เขาก็บอกเดี๋ยวรอแป๊บนึงกำลังเดินทางมาค่ะ
เสร็จแล้วพอเดินทางมาเนี่ยเขาก็ยื่นถุงให้คุณแม่

คุณแซนคนเดียว แต่ว่าไอ้ยอดเงินเก้าล้านสองนี่คือทั้งหกคนที่เป็นจำเลยใช่ไหมครับที่เขา

คุณแม่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยคนเขาก็เลยแหมผมขออนุญาตถามจริงนะ
คนก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะ คุณแม่เห็นเขาให้แบบนั้นให้แบบนี้ดูแลแบบนั้นดูแลแบบนี้

เลยลืมคดีลูกสาวเลยหรือเปล่าที่จะหาความจริงหาความเป็นธรรมให้คดีมันสุดท้ายปลายทาง
ไปจนสุดก่อนว่าศาลท่านจะตัดสินว่ายังไงผิดหรือไม่ผิดใครทำอะไรให้แตงโมเสียชีวิตเนี่ย

ไม่ลืมไม่เคยลืม แต่

เรามีคนทำให้แล้ว ตำรวจ อัยการศาล ทนาย เขาทำให้เรา อืม อืม
ถ้าคุณแม่ไปทำให้คุณแม่ไปทำอะไรกระโดดน้ำไปหาลูกเหรอ
หรือไปยุ่งวุ่นวายกับคณะพวกนี้ที่คุณแม่พูดเหรอคะ
คุณแม่ก็ทำไม่ได้คุณแม่ไม่ยุ่งกับค่าราชการที่เขาทำงานอยู่
แม่บอกจะให้แม่ไปกระโดดน้ำหาลูกหรือยังไง
คุณแม่ก็เคยคิดนะว่าที่พูดพูดว่าเราเนี่ย
จะให้คุณแม่ไปกระโดดน้ำหาลูกหรือยังไง
ที่มาว่าเราอะเออ
จริงแล้วก็คุณแม่ก็มานั่งคิดว่า
ในเมื่อก็มีตำรวจนะตำรวจก็โดนว่าอยู่แล้วนะคะ
ตำรวจโดนว่าเนอะเป็นชุดอ่า
ท่านอายการ ทนายก็โดนหลายหลายคน
เข้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยหลายคนค่ะ
ก็ก็โดนกันไปเป็นแถวอืมนะฮะแล้วก็เอ่อ
ก็มาศาลแล้วก็มาเนี่ยท่านชัยวัดเนี่ยค่ะ
ก็โดนเหมือนกันหางเลข อ่า อืม
แล้วจะให้คุณแม่เข้าไปช่วงไหนจุดไหน

คดีหลักของของลูกสาวเนี่ยมีคนทำอยู่แล้วใช่ใช่
อายการก็สั่งฟ้องศาลคดีไปอยู่ที่ศาลแล้ว
ใช่ใช่ ในส่วนของแม่คือ ผู้เสียหาย อืม
ก็ต้องคุยกับเขาไปว่าเขาจะชดใช้เยียวยายังไง ใช่
เป็นสิทธิ์ครับเป็นสิทธิ เป็นสิทธิของคุณแม่
บางคนบอกเอาแล้วลูกสาวแม่คุณแตงโมเนี่ย
อันนี้ผมผมขออนุญาตนะ ค่ะ มีค่าแค่เงินเก้าล้านสองเหรอ อืม
คุณแม่ได้ยินได้ยินได้ยินได้ยินคนพูดเยอะค่ะในคลิปอะไรนี้ก็เยอะ
ค่าของลูกสาวคุณแม่เอ่อเสียอะไรนะ เสียอะไรก็ มีคนพูดอะ
คุณแม่จำไม่ได้แล้วแค่นี้เหรอค่าค่าค่าค่าของชีวิตลูกคุณแม่เนี่ย
แค่นี้เหรอ คุณแม่ก็บอกว่า ค่าของชีวิตของใครก็ตาม ไม่ได้หรอก
ของคุณอุ๋ยก็ตามคุณแม่ก็ตามคุณชัยวัฒน์ก็ตามเนี่ยอืม
ซื้อไม่ได้ด้วยเงินเท่าไหร่ ถูกไหม ค่าตัวคุณเท่าไหร่ตอบมา อืม
เดี๋ยวนี้ คุณ ก็ตอบไม่ได้ ค่า ชีวิตค่า ชีวิตค่าตัว คืออะไรทำ รายการเนี่ยค่าชีวิต
โอ้มันตอบมันประเมินไม่ได้หรอก มันประเมินไม่ได้หรอก นั่นแหละลูกคุณแม่ก็ประเมินไม่ได้
เหมือนกัน แล้วทำไมแม่ถึงประเมินออกมาเป็นเป็นเงินเยียวยาที่ที่เขา
ที่ไปคุยกับเขาในวันนั้นแล้วตกลง เขามีกำลังเท่านั้น เขามีกำลังเท่านั้น อืม
เขาคือ ในวันนั้น ในขณะนั้น เอ่อ หมายถึงใครฮะหมายถึง
คุณปอกับคุณเบิร์ตไงคะแล้วจะให้คุณแม่ไปบี้มา
ไปหามายี่สิบล้านเดี๋ยวนี้สามสิบล้านเดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้
เราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแล้วเขาก็มีกำลังเท่านั้นแล้วก็
เราก็จ่ายเงินกันต่อหน้าศาลเลยนะคะ อืม เซ็นเอกสารรับ
เรียบร้อยต่อหน้าศาลค่ะ เขาเขาเขาบอกแม่หรือว่าแม่ประเมินเองว่าเขามีกำลังเท่านั้นที่จะชดใช้เยียวยาได้เท่านี้ อืม
คุณชัยวัฒน์ค่ะเราเราคุยกันนานคุยกันคุยกันเยอะ
ก็ทางทางด้านทางด้าน รายละเอียดที่มีการเจรจาเรื่อยๆฮะจนจนมาตกผลึกในเรื่องยอดนี้นะ
เพราะว่าจริงจริงเนี่ยคุณแม่ก็ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่อ่า
จะทิ้งในการตามหาความยุติธรรมนะครับคุณแม่ก็ยังยังต้องดำเนินขบวนต่อ
เพราะว่าตราบใดคดียังไม่ถึงที่สุดเนี่ยนะครับ ศาลก็ยังท่านก็ยังไม่ได้พิพากษา
เพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนการสืบพยานหรือหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
โดยเจตนาหรือการกระทำโดยฆาตกรรม
คุณแม่ก็มีสิทธิ์ที่จะหยิบยกประเด็นใน ขึ้นสู่ฟ้องสู่ขบวนการทางศาลได้
หมายความว่าตรงนี้มันต้องมันยังไม่ได้จบแค่ตรงนี้

ผลทางอาญาสุดท้ายปลายทางออกมายังไงเนี่ย
แล้วมันผิดเพี้ยนหรือว่ามันมีอะไรที่มัน ข้อหามันหนักอะไรกว่านี้เนี่ย
ก็สามารถจะมาเรียกเพิ่มเติมได้อย่างนี้หรอ

ตอนนี้ศาลยังไม่ได้พิพากษาตามยอมที่เรามีการทำสัญญาประนอมกันนะครับ

ชดใช้ไปก่อนเอาไปเป็นแบบว่าเหมือนกับว่าเอ่อ

คุณแม่ เดี๋ยวจะขอถามด้วยว่าตกลงแล้วนะขณะนี้เนี่ย
คนบนเรือเนี่ยเพื่อนของลูกสาวในวันนั้นเนี่ย
ให้อภัยกันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วให้อภัยทุกคนหรือยังแม่
เดี๋ยวสักครู่กลับมานะฮะอีกสักครู่กลับมาครับทุกผู้ชมครับ

ผู้ชมครับที่เราคุยกันมาเนี่ยก็ได้ความชัดเจนพอสมควรนะฮะ
เกี่ยวกับคดีอาญาของคุณแตงโมนิดากับคดีแพ่งเรื่องการชดใช้เยียวยา
ให้กับทางผู้เสียหายในคดีก็คือคุณแม่ของคุณแตงโมนะฮะ
ขณะเดียวกัน เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณแม่คุณแตงโมแล้วก็คุณชัยวัดที่เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้กับคุณแม่เนี่ย
ยืนยันว่าทางการเรียกร้องมันยังไม่ได้จบเสียทีเดียวนะครับ
ยังต้องรอฟังผลทางคดีอาญาเป็นหลักด้วย
สามารถเรียกร้องเพิ่มเติมได้อีกนะฮะถ้ามันมีกรณีอะไรขึ้นมานะครับ
ทีนี้คุณแม่ครับเจ็ดเดือนที่ผ่านมาณปัจจุบันเนี่ย
คุณแม่บอกว่า คุณปอคุณโรเบิร์ตนี่เขาก็มาขอเป็นลูกแม่ตั้งแต่ตอนต้นแล้วใช่ไหม

คนบนเรือณขณะนี้เนี่ย คุณแม่ยังมีติดใจอะไรยังไงหรือว่าให้อภัยหมดละ คุณอา

ให้อภัยหมดทุกคนแหละค่ะ

ติก็น่ารักขึ้น

พูดเพราะขึ้นเขามาพูดกับแม่ว่ายังไง

คุณแม่ก็บอกกติกก็สวย ชมกันไป

คือ จริงกติกเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรทะเลาะกับคุณแม่นะ

ไปบ้านน้องโมก็เจอกระติกตลอด

แต่เขามีปัญหากันเอง

เพราะว่าเขาไม่ได้ให้กติกเป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้ว

แต่กับคุณแม่เนี่ยไม่ได้มีอะไรกัน

ตกลงโทรศัพท์ของของน้องโมได้คืนจากบังแจ๊กหรือยัง

หมายถึงบังแจ๊กบังแจ๊กบอกแม่ บอกว่า ส่งมาค่ะ

ค่ะเขาโทรมาบอกคือเขามี

คือคิดว่าติดเรื่องภาษี

ยังไงอะคุณแม่

คุณแม่กับคนอื่นคุณแม่ไม่ทราบนะคะ กับคุณแม่เนี่ยบังแจ็คเนี่ย
เป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่ง เป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งเลยเหรอ
ที่เราคบที่เราคุยด้วย อืมพูดความจริงทุกอย่าง อืม
คุณแม่บอกว่า เอาโทรศัพท์น้องโม ไป
ดูซิว่ามีอะไรในนั้นบ้าง อ่าไปค้นดู อืม
แล้วดูดมาส่งมาให้เครื่องคุณแม่ ครับ
เขาก็ทำอย่างที่คุณแม่สั่ง เอาแต่บางแจ๊กเขาบอกมาตลอด
ไม่ใช่หรือว่าว่าน้องโมน่าจะถูกฆาตกรรม
เขาก็บอกแต่เขาไม่ได้มีภาพไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลย
แต่แม่กลับไม่ติดใจเรื่องเรื่องที่ลูกสาวจะถูกฆาตกรรม
แต่คิดว่ามันน่าจะอาจจะเป็นประมงประมาทร่วมเป็นอุบัติเหตุ
อะไรอย่างงี้ คือฆาตกรรมเนี่ยนะคะครับมันแรงนะอืม
คุณมีหลักฐานไหมล่ะ ใช่ คุณมีไหม มันต้องมีหลักฐาน
แต่มันหาไม่ได้อย่างเงี้หาไม่ได้เลยค่ะปัจจุบันก็ยังหาไม่ได้
ซึ่งตอนนี้เขาบอกเขาส่งโทรศัพท์ของคุณตังโมเนี่ย ใช่
คืนมาให้คุณแม่แล้ว เขาเบื่อแล้วเลย เขาเบื่อแล้ว เขาเบื่อดูแล้ว
บอกเขาเบื่อดูเลยเหรอ ไม่หรอกคุณแม่พูดเอง แล้วแล้วเขาบอกแม่
ว่าเขาส่งมาแล้วมันติดอยู่เวียดนาม พร้อมกับของอย่างอื่นที่ส่งให้แม่ด้วย ใช่
ใช่ค่ะ อ๋อมีกระเป๋ามีนาฬิกา มีอะไรบ้างของอย่างอื่นเขาบอก
อุ้ยเหรอ ซื้อของมาฝาก แต่ติดอยู่เวียดนาม อืม ใช่ซื้อของมาฝาก
ติดอยู่เวียดนามแล้วภาษีแพง แล้วใครต้องจ่ายภาษีอะออกมา
คุณแม่ เหรอถ้าคุณแม่ แล้วจะทำยังไงเนี่ยใครจะดำเนินการให้เนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ดำเนินการไปที่ปรายศนีย์ที่เวียดนามคือเวียดนามเขายังไม่เจริญ
กี่บาทนะกี่บาท ปรายศนีย์โอ้เยอะค่ะ เป็นหลักหมื่น
เดี๋ยวแม่ต้องไม่จ่าย ใช่ ถ้าคุณแม่อยากได้นะ ค่ะ อืม
กระเป๋าสวยด้วยคุณแม่เห็นแล้วเพราะเขาส่งรูปมาให้ดู
แล้วไม่อยากได้โทรศัพท์ลูกคืนเหรอ อยากต้องต้องจ่ายภาษี
โทรศัพท์ลูกเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยในเครื่องเนี่ยไม่มีข้อมูลใดทั้งสิ้น
แต่ของมันอยู่ก้อนเดียวกันนี่แหละพัสดุกล่องเดียวกันนี่แหละ
ใช่ใช่ค่ะคือได้มาเนี่ย ก็ไม่เห็นอะไรไม่เห็นภาพใดของน้องโมในในกล้องนั้น
เพราะเขาได้ดูดออกไปแล้วไปใส่เครื่องเขา
ก็เลยอยากไปได้ไปจ่ายผสมภาษีมาอย่างน้อยก็ยังได้กระโปรงกระเป๋าอะไรที่เขาส่งมาให้อย่างนั้นดีกว่า
เครื่องนี้คุณแม่จะเอามาใช้กับ สิ่งประจำวันในชีวิตของคุณแม่คุณคุณแม่จะเอามาร้องเพลง
จะมาร้องเพลง วีซิง ร้องไปกี่เพลงแล้วเนี่ยทุกวันนี้ วีซิง หกร้อยเพลง
หกร้อยกว่าเพลงแล้วแก้เครียดเหรอ แก้เครียดวันละคืนละยี่สิบเพลง
คุณเต้มงคลกิจได้คุยกันบ้างไหมฮะเนี่ย คุยบ้างคุยบ้างแต่ห่าง
ยังได้คุยกัน อัจฉริยะนี่ไม่ไม่ไม่ใช่คนคุยของคุณแม่นะ
ไม่ได้คุย คุยคุยกับคุณมงคลกิจ ไม่มาคุยด้วยนะ
คุณเต้คุย ไม่คุย เขาเขาเขา คุณอัจฉริยะไม่คุย ทำไมอะ
เขาไม่ชอบคุณแม่มั้ง เขาบอกเหรอหรือไง หรือคิดไปเองหรือยังไง
คุณแม่ก็ยังขำตัวเองอย่างนี้เราไปไซเบอร์นะตำรวจไซเบอร์นะคะ
ตำรวจขอเอาเครื่องคุณแม่ไปดูด ข้อมูล เราก็จูงมือกับคุณอัจฉริยะขึ้นบันได
ครับ เกาะกันอย่างดีเลยนะ อ่าไปนั่งก็ไปนั่งโซฟาตัวเดียวกัน อ่า
แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ทราบอะไรเกิดขึ้น
เขาก็มาจิกคุณแม่ทุกวันอะอืมอ่าเขาคงไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนกับเราจริงจริง
ทุกวันนี้เลยไม่คุยกันเลย คือเหมือนหาข้อมูลอะไปลง ยูทูบ ของเขาอะ
เหรอประมาณนั้น คุณเดชาการการเดินเรื่องของคุณแม่ชีวิตคุณแม่เนี่ย
มันมีอะไรบ้างวันนี้ไปถึงไหนเนี่ยแกชอบอย่างนี้
ทนายเดชาคุยกันบ้างไหมเนี่ย คุยทนายเดชาดีค่ะ
สุดภาวนามาอวยพรภาวนาขอให้อยู่ให้ถึงยี่สิบปี ได้ใช้เงินเดือนละสามหมื่น ใช่ใช่เพื่อจะ
รู้สึกยังไงเนี่ยก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะจะเป็นราคาที่เป็นเดือนละสูงกว่านี้
แล้วระยะเวลามันจะลดลง ยังไงนึกออกไหมสมมุตินะคะ
มันเป็นห้าหมื่นมันไม่ใช่สามหมื่นละคุณแม่จะขอเป็นห้าหมื่น
อ๋อจะไปคุยกับเขาใหม่ จะขอ เป็นเดือนใช่ คุย กับลูกอือ
เป็นห้าหมื่นนะ แล้วก็ให้ระยะเวลามันลดลงได้ใช่ไหมคะ ได้
อย่างเงี้ย ต่อรองได้ ต่อรองได้ตลอด เจรจาได้ตลอด ก็คือจะไปขอเป็นเดือนละห้าหมื่น
เวลาจะได้ลดลงมาอีก แล้วบอกคุณปอไปแล้วว่าเดี๋ยวอยากจะซื้อรถสักคันหนึ่ง ใช่
ใช่ ค่ะ ซึ่งคุณปอเขาขายรถอยู่แล้ว ซึ่งคุณปอจะดูแลให้ อืม ครับ
ค่ะทุกยี่ห้อ มีหมด แล้วจะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย แม่อะไรนะ
คุณแม่จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้ จะเชิญคุณแม่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วย ขายรถให้ให้คุณปอเหรออ๋อ
เหรอ อืม จะไปช่วยเขาขายด้วยล่ะ ให้สิ เขาให้ค่าคอมหรือเปล่า
คุณแม่ถามจริง ทุกวันนี้เครียดไหมเนี่ยกับข่าวสารต่างๆที่
ที่มันถาโถมเข้ามาเอาเรื่องคดีก็ก็คงจะเข้าใจก็ติดตามกันเนี่ย
แต่ว่าไอ้สิ่งต่างที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่มันเข้ามาอย่างตัวเราเนี่ย เยอะ
หมอดูก็มี หมอดูหญิงชายในคลิปเนี่ยมีด่าคุณแม่เยอะแยะ เครียดไหม
ฟังแล้วเครียดไหม ไม่เครียดเลยเหรอ? ไม่เครียดแล้ว
มันไม่ใช่เรื่องจริงอย่างที่เขาพูดไง หมอดูดูบอกว่าตอนเนี้ยคุณแม่ป่วยหนักนะ อืม
นอนอยู่โรงพยาบาล อ่า คุณแม่ก็คอมเมนต์ทันทีเลย
เพราะคุณแม่ดูเขาอยู่อืมคอมเมนต์บอกว่าดิฉันไม่ได้ป่วยค่ะ
ดิฉันกำลังดูคุณอยู่ด้วย นะ แล้วเขาบอกว่า คุณแม่ สามสิบวิสุดท้ายแล้ว
เวลาผมจะหมด ขออนุญาตจริงคุณแม่ช่วยตอบคำถามกับสังคมหน่อย
ที่เขาบอกว่าคุณแม่ไม่รักแตงโมไม่รักลูกเนี่ยคุณแม่ว่ายังไง
เขาคงคิดของเขาเองอะนะ แม่ไม่รักลูกไม่มีค่ะ
ไม่มีใครที่ไม่รักลูกตัวเอง แต่การรักลูกของตัวเองเนี่ย
อย่างคดีคุณแม่มีคดีใช่ไหม คุณแม่จะไปโอน้องตรงไหนน้องอยู่ตรงไหน
ก็วางแผนว่าจะทำทำบุญให้น้องนะคะจะตั้งมูลนิธิกัน
จะตั้งมูลนิธิให้คุณแตงโมเหรอฮะ ใช่ครับ โดยคุณแม่เป็นประธานแล้วใช่ค่ะให้น้องแตงโม
คุณจตุพัฒน์เป็นรองประธาน ครับ คุณแม่เป็นประธานมูลนิธิ
คุณปอตนุพัฒน์เป็นรองประธานชื่อมูลนิธิ
ครับ เดี๋ยวตั้งเมื่อไหร่แล้วคงจะได้ทราบข่าวกันอีกทีนึง ครับ
วันนี้ขอบคุณจริงนะครับที่มาเปิดใจแล้วก็พูดความจริงกัน
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอบคุณคุณแม่นะฮะ
ขอบคุณคุณชัยวัฒน์ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับ
ผมเชื่อว่าคดีของคุณแตงโมนิดา ยังไงซะคนไทยก็ไม่ลืม
และยังคงติดตามกันต่อ เราตามกันต่อกันแล้วกันนะฮะ
เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมวันนี้หมดเวลานะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี